เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีฆ่าโหดที่เมืองราชบุรีค่ะคุณผู้ชม
มือปืนคือนายป๊อกเป็นตัวตึงประจำหมู่บ้าน มีการใช้อาวุธปืนจุดสามแปดยิงเพื่อนบ้าน
เหนี่ยวไกไม่ยั้งห้านัดจนตายคาที่นะคะ ทีนี้ภายหลังจากเกิดเหตุมีการหนีไปถึงสามจังหวัดด้วยกัน
กบดานไปเรื่อยกบดานอยู่ประมาณสามวันเร่ร่อนอยู่สามวันสุดท้ายโดนรวบตัวนะคะ
ต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ที่ศาลจังหวัดราชบุรีออกให้นะ เมื่อวันที่เกิดเหตุวันที่ สิบห้า มีนาคม
ที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่เราก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายนะ
ที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงนายสมศักดิ์แจ้งประจักษ์เพื่อนบ้านวัย สี่สิบเอ็ด
ตายกลางซอยดงศักดิ์หมู่เจ็ดตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ป๊อกใช้ปืนจุดสามแปดยิงเหยื่อเข้าที่แก้มซ้ายทะลุท้ายถอย
ลำคอสองจุดและบริเวณหน้าอกหนึ่งจุดรวมเป็นห้าแผล
เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญชาวราชบุรีเมื่อช่วงบ่ายวันที่สิบห้ามีนาคม
พยานให้การคนร้ายลงมือขณะผู้ตายไปหาเศษอาหารตามหมู่บ้านเพื่อเอามาเลี้ยงหมู
จู่ถูกนายป๊อกซึ่งมีปัญหากันดักยิงเท่านั้นยังไม่พอ
หลังลงมือหมอนี่ยังตะโกนด้วยความสะใจว่ากูยิงคนตายใครมีปัญหาอะไร
ก่อนจะพาแฟนสาวขึ้นรถเก๋งขับหลบหนีไป
ชุดสืบโพธารามแกะรอยตามล่าป๊อกไปทุกหนทุกแห่ง
ผ่านไปเพียงสามวันตำรวจก็ปิดคดีลงได้
หลังได้รับการประสานจากนายบุญชูนินถนอมนายกเทศมนตรีอ้อมน้อย
แจ้งเบาะแสว่าป๊อกหนีมากบดานที่ห้องเช่าในย่านอ้อมน้อยกระทุ่มแบน
จึงบุกชาร์จจับกลุ่มไว้พร้อมปืนจุดสามแปดทูตมรณะ
ป๊อกถูกคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักเจ้าตัวรับสารภาพก่อเหตุจริง
อ้างทำไปเพราะความแค้นที่สองปีก่อน
ผู้ตายเคยย่องเข้ามาหาภรรยาของตนในช่วงที่ตนไม่อยู่บ้าน

หลังก่อเหตุพาภรรยาขับรถเก๋งหลบหนีไปแถวสุพรรณ
และขับรถวนไปเรื่อยก่อนจะไปแวะพักที่อยุธยา
แล้วนำรถมาจอดทิ้งไว้ในพื้นที่นนทบุรี
นั่งรถโดยสารมาเช่าห้องพักในพื้นที่อ้อมน้อย

หมอนี่ยอมรับสารภาพทุกอย่าง
ยกเว้นประเด็นที่มีพยานยืนยัน
ว่าพูดประกาศศักดาหลังลงมือ
เขาบอกไม่เคยตะโกนสะใจหลังยิงคนตาย
และไม่ได้มีพฤติกรรมโหดร้ายขนาดนั้น

เสียใจกับการกระทำที่เกิดขึ้น
ที่ทางทางครอบครัวทางครอบครัวผู้เสียชีวิตบอกว่า
หลังที่เราก่อเหตุแล้วเราตะโกนว่าสะใจเว้ย
ฆ่าคนแล้วอะไรเงี้ยจริงไหม ผมไม่ได้ตะโกนคำนี้ครับ เพราะว่าผมตะโก ฮะ

เราไม่ได้พูดคำนี้เลย แล้วเราก็มั่นใจเราไม่ใช่ ไม่ได้พูดแน่นอนครับ

อื่นโดยเจตนาเจ้าตัวปฏิเสธที่จะทำแผนเพราะยังกังวลเรื่องความปลอดภัย
เนื่องจากญาติผู้ตายยังสะสมความแค้นพนักงานสอบสวนเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
ท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้านและญาติพี่น้องปล่อยให้คุกตาราง
เป็นสถานที่ขัดเกลานิสัยนายป๊อก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน